ดูอีกหนึ่งความคืบหน้ากันกรณีการตรวจสอบเกี่ยวกับคดีเงินทอนวัดนะคะ
ล่าสุดทางปปปก็ยื่นหลักฐานต่อปปช.

ส่วนปปชเองตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ด้วยความรอบครอบเพราะว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญค่ะ
พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปช.
กล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบสำนวนคดีทุจริต
เงินอุดหนุนการศึกษาโรงเรียนพระปริยัติธรรม
ซึ่งมีพระชั้นผู้ใหญ่เกี่ยวข้องห้ารูปนั้นว่า
อยู่ระหว่างการแสวงหาข้อมูลเพิ่มเติม
เพราะข้อมูลในสำนวนที่กองบังคับการ
ป้องกันปรับรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบ
หรือปกปปปส่งมาอย่างไม่ครบถ้วน
เพราะว่ามีเวลารวบรวมพยาหลักฐานเพียง สามสิบ วัน

จะมีกรอบเวลาการแสวงหาข้อมูล หก เดือน

จะมีขั้นตอนให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบสำนวน

แต่หลังจากหนึ่งปีหากยังไม่เสร็จอีกนะคะ
ก็จะต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการปปชค่ะ

พร้อมระบุข้อมูลคดีนี้เกี่ยวข้องกับทางการเงิน

จึงต้องรอบคอบด้วยเพราะว่าเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญนะคะ
ส่วนจะต้องเชิญผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของผู้รับผิดชอบ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกวรายุทธ์สุขวัฒน์
รองผู้บังคับการปปปก็นำเอกสารหลักฐาน
กว่า สี่พัน แผ่นในคดีเงินทอนวัด
เอาไปให้ปปชไต่สวนข้อที่จริงเพิ่มเติมจำนวนเจ็ดวัด
โดยมีพระสงฆ์ร่วมกระทำความผิดจำนวนสองรูป

ปปชก็ได้ยื่นสำนวนคดีเงินทอนวัดล็อตที่สาม

ถูกผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ด้านพันตำรวจเอกวรายุทธ์ก็กล่าวเพิ่มเติมอีกค่ะว่า
การยื่นสำนวนครั้งนี้นับเป็นเฟสที่สองในล็อตที่สาม
ซึ่งพยานหลักฐานที่ยื่นต่อปปชครั้งนี้
ให้ดำเนินการเอาผิดกับวัดจำนวนเจ็ดวัดจากทุกภูมิภาค
โดยมีพระสงฆ์เกี่ยวข้องสองรูป
มีคารวาสที่เป็นเจ้าหน้าที่ในสำนักงานพระพุทธศาสนารายใหม่ด้วย
โดยพฤติการความผิด สาม ประเภท
คือเงินอุดหนุนการศึกษาพระปริยติธรรม
เงินอุดหนุนบูรณปฏิสังขรและพัฒนาวัด
และเงินอุดหนุนส่งเสริมการเผยแพร่พระศาสนา
ซึ่งพฤติกรรมการกระทำความผิดก็ไม่ต่างจากเดิม

ไปพบพฤติการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ในการทุจริตด้วย
เข้ากันกับปปปเนี่ยได้ยื่นเรื่องยื่นสำนวนต่อปปชให้ไต่สวนเนี่ยรวมทั้งหมดตอนนี้สิบวัด
มีพระสงฆ์ร่วมอยู่ในสำนวนเจ็ดรูป
แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐคาราวาสรวมแล้วเกือบยี่สิบคน
เป็นผู้ถูกกล่าวหารวมมูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ
เรื่องนี้พันตำรวจเอกวรายุทธปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดถึงพระสงฆ์อีกสองรูป
ที่ถูกกล่าวหาเพิ่มเติมแต่ก็ยืนยันว่าอย่างไรก็แล้วแต่
ปปก็ทำงานด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ค่ะ